มีนาคมของทุกปีก็เป็นวันสตรีสากล
หลายประเทศทั่วโลกมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย
โดยที่ประเทศไทยเครือข่ายสตรีสี่ภาค

พร้อมกับยื่นข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายนะครับ
ก็ได้เปิดเผยรายงานเกี่ยวกับอัตราการจ้างงาน
ของผู้หญิงทั่วโลกนะครับว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นเล็กน้อย

ระหว่างเพศชายกับหญิงลดลงเพียงร้อยละ

ระบุด้วยว่าผู้หญิงว่างงานมากกว่าผู้ชาย

และผู้หญิงมักจะได้รับงานที่มีคุณภาพต่ำมากกว่า
ขณะที่นักรณรงค์ในปากีสถานก็ได้เปิดเผยนะครับว่า
ปัจจุบันมีแรงงานทำงานที่โรงงานเผาอิดทั่วประเทศ

แต่ในจำนวนนี้ผู้หญิงแทบไม่มีสิทธิ์ใด
เพราะส่วนใหญ่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
ซึ่งเป็นหลักฐานที่รัฐบาลออกให้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
โดยค่าจ้างขั้นต่ำสำหรับแรงงานในโรงงานเผาอิด
ที่จังหวัดปัญจาบอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสอง บาทต่ออิฐ หนึ่งพัน ก้อน
แต่ผู้หญิงมักจะได้รับเงินจำนวนน้อยกว่าอยู่เสมอครับ
ส่วนที่ไทยเครือข่ายสตรีสี่ภาคก็พบกับนายกรัฐมนตรี

พร้อมยื่นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายต่อรัฐบาล แปด มาตรการ
มาตรการคุ้มครองสตรีจากความรุนแรงในครอบครัวเพศและการค้ามนุษย์
เข้าถึงการศึกษากำหนดการมีส่วนร่วมทางการเมืองทุกระดับ
สัดส่วนที่ใกล้เคียงกับผู้ชาย

และต้องรณรงค์ให้ผู้หญิงมีความมั่นใจ
ในการเข้ามาทำงานการเมืองมากขึ้น
โดยข้อเรียกร้องให้เพิ่มสัดส่วนสตรีเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎร

สตรีต้องการเข้ามามีบทบาทมากขึ้น

ขณะที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

ส่งกำลังใจถึงสตรีทุกคนในทุกมุมโลกโดยเฉพาะสตรีที่เป็นแม่
ซึ่งต้องทำงานรับผิดชอบครอบครัวและดูแลลูก
ทางนี้สังคมไทยเป็นสังคมที่ให้โอกาสผู้หญิงพอสมควรเมื่อเทียบกับนานาชาติ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐมนูญฉบับใหม่จะเคารพและคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันของคนทุกเพศ
เพื่อให้ทุกคนเป็นหุ้นส่วนที่เท่าเทียมกันในการพัฒนาประเทศไทยให้ยั่งยืนต่อไปครับ